ท่านผู้ชมครับมีเรื่องที่สร้างความสะเทือนใจแล้วก็สร้างความแปลกใจ
น่าอัศจรรย์ใจกับชาวบ้านในพื้นที่นาสร้างที่ชุมพรไปพร้อมกันนะฮะ
เพราะว่าเช้าวันนี้ครับมีผู้ที่เป็นผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มตัวได้คนหนึ่งนะครับ
หลังไปก่อเหตุบุกเข้าไปนะฮะ ไปเผานะไปทุบโลงแก้วที่เก็บสรีระสังขารของหลวงปู่เปียกที่วัดนาสร้าง
มีภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
โอ้โหนี่เห็นแสงเพลิงชัดเจนเลยค่ะสีเหลืองมาเลยอะ
แล้วก็เดินออกไปเลย เห็นไหม ฟึบ ไปนู่นแล้ว
คือออกไปเนี่ยไปทำร้ายพระแถววัดด้วยนะฮะหลังจากเขาพยายามเข้ามาควบคุมตัวนะครับค่ะ
นี่ฮะนายศักดิ์ฮริตนามสกุลมาน้อยหรือว่าในนุกวัยยี่สิบหกปีนะครับ
สพท่าแซะควบคุมตัวได้บุกเข้าไปใช้มีดพระทุบโลงแก้ว
แล้วก็ราดน้ำมันจุดไฟเผาสรีระสังขารของหลวงปู่เปียก
หรือว่าพระครูอนุกูลกิจการ นี่ฮะ หลวงปู่เนี่ย
เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังในพื้นที่ชุมพร สรีระสังขารของท่านเนี่ย
ท่านมรณภาพตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับ
ปีมาแล้วนะครับ ยังเก็บไว้ที่วัดนาสร้างตะบนท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
โมงเช้าวันนี้ นะถูกจับได้นะครับหลังจากมีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานนะครับ
ปัสสาวะสีม่วงเสพยาเสพติด ผู้ต้องหาสารภาพว่าเย็นเมื่อวานนี้เสพยาบ้าเข้าไปสองเม็ด
ทีนี้พอตื่นมาเช้ามืดวันนี้นะ ค่ะ
ฝันว่าหลวงพ่อแพงซึ่งท่านละสังขารไปนานแล้ว
มาเข้าฝันในนุก บอกว่า ให้เขาเนี่ยไปเผาสังขารหลวงปู่เปียกที่วัดนาสร้างให้หน่อย
อืมโอ้โห ตื่นมาตอนเช้าขี่จักรยานยนต์เอามีดพระติดตัวไปด้วย
ไปซื้อน้ำมันเบนซินจากร้านค้าในหมู่บ้านหนึ่งลิตรราคาสามสิบห้าบาท
นะนี่พาไปทำแผนนะฮะค่ะหลังจากนั้นน้ำมันใส่แกลลอนขี่รถจักรยานยนต์มุ่งหน้ามาที่วัดนาสร้าง
เดินเข้าไปในมนตบซึ่งมีโลงแก้วที่เก็บสรีระสังขารของหลวงปู่เปียกนะ
ใช้มีดพระทุบกระจกโลงแก้ว แล้วก็เอาน้ำมันราดแล้วจุดไฟเผาแล้ววิ่งออกมา
ตามภาพนี้เลยฮะฟื๊บเนี่ยแสงไฟเนี่ยฮะ แล้วในนุกวิ่งออกไปเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
รีบวิ่งออกไปนี่ไปเจอพระรูปหนึ่งนะฮะพระท่านมายืนขวางอยู่กระโดดถีบพระ โอ้โห
แล้วชกพระไปอีกทีนึงโอ้อะไรจะบาปกรรมขนาดนี้ นั่นน่ะสิ
พระลูกวัดที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับท่านบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยกำลังเก็บกวาดขยะอยู่นะฮะ
ที่โบสถ์กับมนตบในนุกเนี่ยก็เดินถือมีดพระถือกระลอนน้ำมันเข้ามา
ทีแรกคิดว่าเออเป็นชาวไร่ชาวสวน มาวัดแต่เช้าสงสัยมากราบหลวงปู่เปียก
ก็ไม่เอกใจอะไรจนเห็นไฟติดลุกพลึบออกมาจากมนตบ
ก็เลยรีบวิ่งมาดูในนุกพุ่งออกมาเนี่ยกระโดดถีบอัตมาชกอัตมาอีกทีนึง
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น แล้วก็ สวนออกไปขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
ตอนนั้นก็จับไม่ทันแล้วล่ะต้องรีบกันไปดับไฟก่อนนะฮะ
ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงไฟถึงมอดนะฮะปรากฏว่าพอไฟมอดสนิทเนี่ยไปดูเนี่ย
โอ้โหโชคดีมากน่าอัศจรรย์ใจมาก คือจีวรที่ห่อหุ้มสรีระสังขารของหลวงปู่เปียกเนี่ย ค่ะ
คือไหม้หมดเลยอ่าแต่ร่างกายของท่านเนี่ยสังขารของท่านเนี่ย
มีแต่คราบดำเป็นเขม่าวควันไฟเท่านั้นโชคดีมาก

เห็นว่าดูตรงแผ่นหลัง

หลวงตานี่โดนถีบโดนต่อยเข้าไปเนี่ย ค่ะ

หลวงพ่อแพงมาเข้าฝันบอกให้มาเผาหลวงปู่เปียกเนี่ยฮะ

ทำความสะอาดพวกเขม่าวไฟ
ที่บริเวณพื้นที่สุรสังขารของหลวงปู่เปียกนะฮะ
นี่ฮะนี่รูปปั้นของหลวงปู่ท่านนะครับ

จากพวกโรงแก้วอะไรต่างนะครับ

โอ้โหหลวงปู่เปียกนี่ท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านแถวนี้มาก

ท่านก็ละสังขารไปนะครับ

ตั้งแต่หลวงปู่มรณภาพเมื่อปีพศสองพัน

ท่านเป็นพระนักปฏิบัติธรรม

พระพุทธรูปปางต่างใบเสมาสถูปเจดีที่วัดเนี่ยฮะ
นี่เป็นฝีมือของหลวงปู่เปียกท่านนั้นนะฮะ

ก็โชคดีมากที่สรีระสังขารของท่านเนี่ย